เดินทางไปที่ประเทศจีนเพื่อ

ก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
เกียรติพงศ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอน
พร้อมกับนักวอลเล็บอลสิบสี่คนซึ่งมีน่องปลื้มจิตถิ่นขาว
จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปเก็บตัวที่ประเทศจีนเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับ
และหลังจากเก็บตัวที่จีนแล้วทีมวอเล็กบอลหญิงก็จะเดินทางต่อไปยังประเทศญี่ปุ่น
เพื่อลงเล่นวอเล็กบอลโอลิมปิก สองพันสิบหก รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมครับ
โดยการไปจีนครั้งนี้ครับก็มีโปรแกรมฝึกซ้อมกับสองทีมครับ
ส่วนในการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกนั้นทางหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลของไทยเปิดเผยว่า
ได้มีการเตรียมตัวทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับ
ที่จีนเรามีโปรแกรมฝึกซ้อมกับสองทีมนะครับ
เป็นทีมชาติจีนอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เกม
อาจจะเป็นวันที่เจ็ดหรือวันที่เก้าหรืออะไรประมาณนั้น
แล้วก็ อีกทีมหนึ่งเป็นทีมสโมสรปักกิ่งนะครับผม
ฝ่ายสถิติฝ่ายทีมสตาร์ฟโค้ชก็ศึกษาข้อมูลกันเต็มที่นะครับ

ตั้งแต่เกมแข่งขันเวิร์คลับปีที่แล้ว
แล้วก็ชิงแชมป์ทวีปนะครับชิงแชมป์โอลิมปิก
เมื่อเดือน เดือนมกราที่ผ่านมา
แล้วก็เราก็ศึกษาแล้วก็ฝึกซ้อมเตรียมตัว
ที่จะเอาชนะคู่แข่งขันอย่างเต็มที่นะครับทุกทีมครับ
ขณะที่ปลื้มจิตถิ่นขาวกัปตันทีมชุดนี้ครับ

ทีมนั้นมีระบบการเล่นรวมถึงการประสานงานได้เป็นอย่างดีครับ

คือช่วงนี้อาจารย์ออสจะเน้นในเรื่องของทีมเวิร์คเยอะ
ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวตีกับตัวเซต
แล้วก็ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง

ก็อยากที่จะให้รุ่นน้องเนี่ยพอเข้ามาเล่นกับรุ่นพี่แล้ว
ไม่มีความเกร็งแล้วก็รู้รู้ใจกันรู้จังหวะกันเหมือนที่พวกพี่เล่นกันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคือในการซ้อมก็ดีค่ะ
น้องก็ดูตั้งใจแล้วก็ดูพยายามที่จะแบบเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวกลยุทธ์อะไรต่างที่พี่ปล่อยของไป
น้องเขาก็พยายามทำก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ก็คือระดับทวีปเอเชียจะคัดทีมแชมป์เอเชียทีมเดียวไปโอลิมปิก
ในรายการนี้จากทั้งหมดที่มีแข่งขันแปดทีมนะครับ
ส่งผลให้จะมี สี่ ทีมจากรายการนี้ได้สิทธิ์เป็น สี่ ทีมสุดท้าย
ไปร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกลางปีนี้นะครับ
ซึ่งก็ทีมที่เข้าแข่งขันในรายการนี้ก็มาจากเอเชีย
ก็ประกอบไปด้วยญี่ปุ่นเกาหลีใต้คาซักสถานและไทยนะครับ
ส่วนอีกสี่ทีมก็ที่มาจากทวีปอื่นนะครับ
ก็มีโดมินิกันอิตาลีเนเทอร์แลนด์และเปรูครับ